ส่วนเรื่องนี้ต้องไปที่กรมเจ้าท่าค่ะ
อายุทยาบอกว่าเดือดร้อนเยอะมากค่ะ
เพราะเจสสกีค่ะจู่ไปขี่ในคลอง
ฉันว่ามันเป็นคลองนะบางคนก็บอกเป็นแม่น้ำ

ชาวบ้านบอกว่าได้รับความเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ

อาจจะเป็นแม่น้ำแล้วล่ะเพราะ ว่า เออ มีมี เรือบรรทุกทรายด้วย
มีเรือใหญ่แล่น แต่ถามว่าคุณพี่แกไม่เบาเลยอะเห็นไหม
เวลาเห็นไหมเรือเล็กสวนแบบนั้นพี่แกไม่เบาเลยค่ะ
แกยิ่งเบิ้ลเครื่องเร่งเครื่องเข้าไปอีก เสียงดังมาก เสียงต้องดังเนอะ
นี่แหละค่ะเขาขี่ปาดไปปาดมาแบบนี้นะคะเจอเรือเล็กก็ไม่ยอมเบาเครื่อง
ก็เลยกลายเป็นคลิปที่นำมาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
เขาไปแชร์ไว้ในกลุ่มเรื่องเล่าชาวอายุทยาพร้อมกับระบุข้อความ
คุณขี่ผ่านเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กโดยที่คุณไม่ได้เบาเครื่องเลย
น้ำซ้ำยังปาดไปมาทำให้น้ำกระเด็นไปโดนเรือเล็กอีกด้วย
การกระทำของคุณมันอาจจะทำให้คนหมู่มากเกิดความเดือดร้อน

เอาแค่พอเหมาะพอควรจะได้ไม่ต้องส่งผลกระทบกับเรือที่เขาสัญจรผ่านไปมานะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยทีมข่าวไปหาข้อมูลมาให้นะคะ
บอกว่าเรื่องของการใช้เรือหรือเจสกีในแม่น้ำลำคลอง
มันอยู่ในความดูแลของกรมเจ้าท่าใช่ไหม
ตามอำนาจในการควบคุมก็คือตามพรบ.
การควบคุมการเดินเรือในน่านน้ำไทย
หรือการกำหนดให้เรือและคนบังคับเรือ
ต้องมีใบอนุญาตจากกรมเจ้าท่า
รวมถึงการควบคุมความเร็วของเรือในแม่น้ำลำคลองด้วย